เป็นเรื่องราวน่าขนลุกอีกแล้ว
เพราะว่าชาวบ้านเขาเดินทางไปดูบันไดเก่าแก่รูปเสียญพญานาค
แต่ปรากฏว่าเจอกับเหตุการณ์แปลกแบบนี้ค่ะ
มันเป็นจะได้เปิ้งใจจะได้กระบอก
ช่วยบอกช่วยบอกลูกหลานจะได้หู้อะ สั่น สั่น สั่น
นี่ค่ะลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะ

คนนี้มีอาการเหมือนผีเข้า
คลิปนี้ถูกแชร์อยู่บนโลกออนไลน์เลยนะคะ

หลังจากที่เขาไปดูบันไดเก่าแก่รูปเสียญพญานาคอายุเกือบร้อยปี
ที่บริเวณวัดสันดอยน้อยหมู่ที่สี่ตำบลบ้านกิวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
คือตรงนี้ถูกปล่อยทิ้งร้างมาหลายสิบปีแล้ว
ล่าสุดก็เตรียมบูรณะใหม่นะคะแต่ว่าเกิดเหตุการณ์ที่น่าขนหัวลุกแบบนี้ขึ้น
หลังจากเกิดเหตุผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปเลยจ้ะลงพื้นที่ไปดู
ไปดูซิว่าบันไดรูปหัวพญานาคเก่าแก่เป็นยังไงมีจริงตามในคลิปไหม
โดยมีนายศรีทนสายจันทร์ผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับชาวบ้านจำนวนหนึ่ง
พาลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานที่เลยค่ะ พร้อมกับเล่าให้ฟังบอกว่า ครับ
เมื่อสิบวันก่อนเนี่ยเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้น มีชาวบ้าน สามถึงสี่ คนเข้ามาดูบริเวณตรงเนี้ย
และปรึกษากันว่าจะนำบันไดเสียญพญานาคเก่าที่ตั้งทิ้งไว้นาน
โดยไม่ได้มีการใช้งานไปบูรณะขึ้นใหม่โดยจะย้ายเอาไปตั้งไว้ที่อื่นก่อนนะคะ
ระหว่างที่ชาวบ้านกำลังพูดคุยกันอยู่จู่นายอินพรมวงวันฟั่นอายุสี่สิบสี่ปี
ผู้ชายคนนี้เกิดอาการคล้ายผีเข้าเลยร้องตะโกนเสียงดัง
ตามที่เราเห็นกันในคลิปบอกว่าให้นำบันไดรูปหัวพญานาคทั้งสอง
ไปตั้งที่บริเวณบ่อน้ำเก่าซึ่งอยู่ใกล้กัน
แล้วเช่นเดียวกับอีกหนึ่งท่านป้าไหมป้าไหมเป็นผู้สูงอายุในหมู่บ้าน
ป้าไหมเนี่ยมีอาการคล้ายกันก็คือป้าไหมบอกว่าให้นำหัวบันได
พญานาคไปตั้งไว้ที่บ่อน้ำเก่า จนทำให้ชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่า ครับ
เจ้าที่เจ้าทางที่เฝ้ารักษาอยู่นี่นะมาบอกว่าอยากจะให้บูรณะบันได
เสียญพญานาคแล้วก็ไปตั้งไว้ที่บริเวณดังกล่าวนั้นจริงจริงอืม
จนกระทั่งเมื่อวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านก็เลยมีการทำพิธีบวงสวงบันไดรูปเสียญพญานาค
ก่อนที่จะไปตั้งไว้ตรงนั้นเลยค่ะบ่อน้ำเก่าเพื่อเตรียมบูรณะขึ้นมาใหม่นะคะ
โดยจะมีการจัดผ้าป่าเพื่อเป็นการหาทุนมาสร้างบันไดพญานาคที่ยังคงสร้างไม่เสร็จต่ออีกด้วย
เพื่อให้สำเร็จแล้วก็เปิดใช้งานได้ต่อไปในอนาคต
ถ้าเกิดสำเร็จเปิดใช้งานได้มีความสวยงาม
ฉันเชื่อว่าสถานที่นี้จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมได้ด้วย